Fight!
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงรองคู่เอกของเรา
กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟ
เราไปดูนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช

เสมอสามไฟล์และแพ้สิบสี่ไฟล์ครับ

And welcome เพชรพระการกกลั่นบุตร
เอาละครับพาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่เวทีมวย
กับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ความมันในรูปแบบใหม่สะใจ
ท่านผู้ชมถูกใจคอมวยพันแท้ครับ
กับมวยไทยไฟเตอร์ห้ายก
โดยโปรโมเตอร์น้อยบ้านโป่งครับ
ซึ่งวันนี้ผ่านไปสามคู่ครับ
คู่ที่ผ่านมารับเงินรางวัลไฟเตอร์ไปคนละ ห้าพัน บาทครับ
ซึ่งเป็นทางด้านกล้องธรณีลูกวังขี้เหล็กเอาชนะน็อกใหญ่ลูกพักคริสแม็กมา
ต้องบอกว่าพลิกไปพลิกมาเลยครับคู่นี้
มาตามต่อครับนี่คือคู่รองของรายการครับ
นักชกในมุมน้ำเงินครับนั่นก็คือ
นักชกจากปากใต้ครับ
สงขาเล็กสอชัยเจริญนายวุฒิชัยหมัด
จากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชวัย ยี่สิบหก ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรครับ
ล่าสุดมาชนะคะแนนทุ่งมนสิงหเดชายิมครับ
ที่ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเรานี่เองครับ
จากค่ายมวยสอชัยเจริญโดยคุณสารชัยเจริญครับ
ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับ

นายเติมศักดิ์ส่องสมครับ

นี่คือพยักษ์เมืองกาลในวัย ยี่สิบแปด ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรครับ
ฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งจากค่ายมวยกกลั่นบุตร
โดยพลตำรวจตีกระมวลสันติกันบุตรครับ
มาเลยครับ กำลังบริกรรมคาถาครับ
เลยครับสงขาเล็ก วันนี้เจอกับมวยฝีมืออาวุธหนักครับอย่างธนาเพชรประการ

เป็นการวัดกันระหว่างฝีมือกับเข่าแล้วครับเพชรประการนั้นจัง

แม่นยำเลยครับหนักหน่วงในขณะที่
สงขลาเล็กประเภทบูสู้ทรหด
เข้าในเหนียวแน่นต่อยหมัดหนึ่งสองเลยครับ
พยายามจะไล่เบียดนะครับอ่าครับหมัดหนึ่งสองล้วงลำตัวครับ

งัดด้วยอัปคัดขวาครับเพชรประการตวัดด้วยแข้งซ้ายอีกที
พยายามจะเบียดเข้ามา
เป็นมวยเดินหน้าเลยครับสงขลาเล็กกันถอยหลัง
หกล้มแล้วครับประเภทนั้นเลย
นอกครับเหนือหัวเข่าทางด้านซ้ายของเพชรประการ
ครับเป็นการฟันด้วยศอกสวนเข้าไปจังหวะวงในของทางด้านสงขาเล็กครับ
ทางด้านเพชรประการมีศอกสลับดักเอาไว้ครับ
เอาละครับอย่างนี้มีสิทธิ์ได้เลือดแน่นอนครับ
ดูครับเพชรประการแกฟันศอกนี่

ในขณะที่สงขลาเล็กพยายามจะเบียดเข้ามาเล่นงานบริเวณลำตัว
ล็อกในแล้วเสียบด้วยเขาขวาเอาละครับวงในนั้นเป็นของสงขลาเล็กแน่นอนครับ

สงขลาเล็กเบียดเข้าหาอีก
เพชรประการพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนครับสงครามเล็กเล่นงานบริเวณลำตัว
กรรมการเบรกเกมครับ ไล่ส่งขาเล็กเข้ามุมครับแล้วเตือนทางด้านเพชรพักการครับ
ถอยหลังอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องออกอาวุธด้วยครับปักด้วยศอกซ้ายสงขลาเล็กเกาะในตีเด้งตีด้วยเข่าขวาเพชรประการคืนเดี๋ยวจะบิดเหลี่ยม
วงในต้องบอกว่าของถนัดเลยครับทางด้านสงขาเล็ก
ตีได้ทุกท่าเลยครับจับในปั๊บนี่แกตีได้ทุกท่าเลยครับหมดยกที่หนึ่ง
กลับมาติดตามกันต่อครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
มวยจบแล้วครับมาให้กำลังใจกับนักฟุตซอลกันต่อ
ศึกฟุตซอลสี่เศร้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ
เสาร์นี้ไทยเจอกับโมซัมบิกครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
แล้วก็สองศึกใหญ่จากไทยรัฐทีวีให้คุณเลือกชมผ่านจอทีวี
อาทิตย์นี้ครับไทยเจอกับคาซักสถานในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

และห้ามพลาดครับกับศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียครับ
ชิงแชมป์อาเซียนนะครับอยู่ สิบแปด
ไทยเจอกับสิงคโปร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง
สุดของคุณภาพถ่ายทอดสดกีฬาไทยครับ โอ้โหเปิดฉากออกมาดูครับ
ยายามจะเบียดพยายามจะท้าดวนชวนแรก

ด้วยเขาขวา แทงด้วยซ้ายคืนแล้วปิดออกมา กระดูกการผ่านมวยพอกันทั้งคู่ครับ อาเปิดคัดขวาสงขลาเล็กเกาะใน

ของถนัดครับของชอบ

พยายามจะล็อกในแล้วตี

แล้วก็มีศอกรอสวนเหมือนกันครับ

ฟันด้วยศอกซ้ายอีกทีแล้วบิดออกมา โอ้โหพยายามจะจับใน
ไล่ยังไม่จนกระดานครับสงกราน
เล็กพยายามจะเกาะพยายามจะตีเด้งด้วยเข่าซ้าย ล็อกในตีด้วยเข่าขวา

ตีด้วยซ้ายครับจังหวะสุดท้ายครับสวยงาม
เอาละครับเริ่มก่อได้แล้วครับ
เล็กเบียดเข้าไป เพชรประการ
ยายามจะโต้ด้วยแข้งสงขลาเล็กล็อกในล็อกในได้
ลงในได้ตีตีโอ้ดูครับกดได้แต่ยังตีไม่ถนัด

แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารและไฮไลท์เด็ดของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ได้ในรายการไทยรัฐนิวโชว์วันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบ นาที
จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง ซึ่งทางทีมงานครับ
เปิดให้แฟนมวยที่สนใจเข้าชมฟรี
สามารถรับบัตรเข้าชมได้ทุกวันเสาร์ครับตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรง
เป็นต้นไปครับณเวทีมวยมนตรีสตูดิโอซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งสตูดิโอที่เก้า
มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับ
เพราะว่านี่คือไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ความมันในรูปแบบใหม่สะใจผู้ชมถูกใจคอมวยพันธุ์แท้ครับ

มวยเข่าเขาว่ากันว่าแรงปลายครับ

สงครามเล็กล็อกในล็อกในตีด้วยเขาขวา
ตีเหน็บไปเรื่อยครับสงคราเล็ก
มาครับเพชรประการพยายามจะสู้ใน
เททิ้งเลยครับ

พยายามใช้เหลี่ยมตัวช่วยครับ
เป็นนักลงทุนครับวันนี้เจอกับมวยฝีมือจัดครับ
ซ้าย คมเล็กเกาะในเพชรบึงกาฬ

แล้วแทงด้วยซ้ายครับแม่สงขลาเล็กก็โต้ครับดูครับ

ขยันครับทางด้านเพชรประการครับวงใน

เบียดเข้าหาอีกเพชรประการพยายามจะใส่ความเร็วเลยครับ
ดูครับ โอ้ อ้าว
แม่เจอเสียบเข่าดักครับ

มวยเข่าครับเจอเข่าของทางด้านเพชรประการ
ยุบเลยครับกรรมการนับครับ
โอ้โหมีอาการให้เห็นครับ
โอ้ยคลายของเก่าเลยครับ

พลาดไปโดนเสียบกระทุ้งวงในครับ

พยายามจะสวนด้วยหมัดครับอาแล้วครับ
ต่อยหมัดอย่างนี้นี่เพชรประการแกชอบเลยครับ
โอ้ดูจังหวะดึงสายตาแกดีกว่า
มาดูครับสงขลาเล็กนี่จั่วลมครับ

เป็นชุดใหญ่เลยครับหมัดมาเป็นพายุครับ
ครับเบรกเกมครับ โอ้ต้องนับครับ โอ้ยนับที่สองครับ โอ้โห อือหือ โอ้ยนับที่สองครับ ไหวไม่ไหวครับ

ศอก ดูครับ โอ้เสียบ จุกครับ พอเสียบแล้วเจอเข่าครับดักสอง สองแรงบวกครับนี่ครับฟันยางนี่คับปากเลยครับธนสงขลาเล็ก
แล้วหลังจากนั้นครับเสียไปหนึ่งนับครับพยายามจะไล่เอาคืนแต่ก็เจอพายุหมัดของเพชรประการเสียไปอีกหนึ่งนับครับเป็นสองนับครับในยกที่ผ่านมา
แล้วมีศอกซ้ายสลับเพชรประการพยายามจะสวนด้วยศอกขวา โอ้แต่แย่งอาชีพเพชรพการครับ

ทางด้านเพชรประการพยายามจะทิ้งด้วยศอกครับสงขลาเล็ก

พยายามจะลุยเข่าที่ตัวเองถนัดแล้วครับสงขลาเล็ก
โอ้แต่ช้ากว่าเพชรประการเห็นได้ชัดเลยครับ
พยายามจะล้วงซ้ายล้วงขวาครับ

ตีด้วยเขาขวาแล้วยัดด้วยซ้ายอีกทีครับ

โหนี่ครับเดินปรีเข้ามาฟันด้วยศอกง่ายครับ

ไล่ทางด้านสงขลาเล็กเข้ามุมแล้วเตือนไปที่เพชรพักการครับ
โอ้โหถอยอย่างเดียวไม่ได้ครับ
สงคราเล็กเบียดเข้ามาพยายามจะใช้ศอกซ้าย

พยายามจะเสียบด้วยเขาขวาเด้งด้วยเขาซ้าย

ขยับลุยค้ำไว้ครับ

โอ้โหดูสายตาครับหลบไวจริงครับ

เล็กก็ยังไม่ละ

เป็นการพยายามจะเตะซ้ายบริเวณก้านคอนะครับ
ดูโอ้แล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายหมดยก

นามมวยลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง สตูดิโอที่ เก้า
ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าพยายามจะไล่ทวงคืนด้วยหมัดครับ
มาดูครับสายตาเหนือชั้นเหลือเกินครับทางด้านเพชรพกาศ
สงขาเล็กนี่จ้วงหลบต่อยเชือกครับ
หลุดไปหลุดมาครับเจอทางด้านเพชรประการสวน

เอาละครับ ยกสุดท้ายครับ
จะทันหรือไม่ครับติดตามครับ

เพชรประการก็ไม่หนีเลยครับพยายามจะถีบซ้ายไว้
วางแข้งซ้ายอีกแล้วครับซ้ายหน้าของเพชรประการ
ดูครับเล่นงานบริเวณลำตัวของ สงกรานต์เล็ก
สงครามเล็กสวนด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วเสียบด้วยเข่า

ซ้ายอาครับทุบลำตัว
เด้งตีด้วยเข่าขวาคืนครับเพชรประการ

มีหมัดมีศอกครับทางด้านสงขาเล็ก
หลุดมาตีด้วยแข้งตีด้วยเข่าซ้ายครับ

สงครามเล็กวงในพยายามจะเบียดเข้ามาวางแข้งซ้าย
โอ้โหเจอสวนด้วยแข้งซ้ายเหมือนกันครับ

ต้องมีอาวุธที่พลิกสถานการณ์ให้ได้ครับ

ครับนี่ครับแม่ไม่เดินครับแต่ละเพชรประการ

ในช่วงปลายยกครับ

สายตาแกยังดีครับเพชรประการ
ไล่ไม่จนกระดานแล้วครับ

จังหวะตะวัดก้านคอด้วยแข้งขวาครับเพชรประการ

ยกครับ กับคู่รองของรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
โอ้โห แม่วันนี้เหนื่อยครับ
ทางด้านสงขาเล็กเจอสายตาของเพชรการครับ
ดูครับพยายามจะจิ้มลำตัวสลับใบหน้าครับ
แล้วตวัดแข้งเพชรประการก็พยายามจะโต้
พยายามจะเถียงตลอดครับไม่ให้เสียเปรียบครับ
แล้ววงในครับดูครับตีด้วยขวา
แล้วซัดด้วยแข้งซ้ายคืน
และนี่ครับโชว์เลยครับตะวัดก้านคออาร์เลยครับ
คู่รองของรายการผลจะออกอย่างไร
รางวัลจะออกแบบไหนบนเวทีครับ
เอาละครับเรามาลุ้นรางวัลกันดีกว่าว่าจะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดย สองนิตยสารมวยชั้นนำของวงการ
รู้ลึกรู้จริง รู้เรื่องแชมป์ทุกเวที
อ่านนิตยสารแชมป์วางแผนทุกวันจันทร์

นิตยสารแชมป์นิตยสารมวยตู้

รับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้าพัน บาท

ท่านผู้ชมหลังจาก๕
เราไปกันที่

The Winner.
เพชรประการโกกลั่นบุตร
ไม่ต้องไปไหนเราจะไปกัน
This is ไทยรัฐมวยไทย.